อีกหนึ่งเรื่องมีข่าวก่อนหน้านี้
แล้วก็รับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วล่ะค่ะ
ความคืบหน้าล่าสุดเหตุการณ์ที่มีประเด็นบนโลกอินเทอร์เน็ตนะคะ
บอกว่ารับทราบเรื่องนี้แล้วแล้วก็รู้สึกเสียใจ
ออกมาโพสต์ภาพร้องเรียนว่าเจอแท่งเหล็กขนาดเท่านิ้วกลาง
เมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมา
ว่าแท่งเหล็กเนี่ยเป็นชิ้นส่วนของอุปกรณ์ที่ใช้ทอดอาหารภายในร้าน
ก็ได้ทำการเปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่ทันที
แล้วก็แจ้งทุกสาขาให้ตรวจราอุปกรณ์อย่างละเอียด
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวซ้ำขึ้นอีกนะคะ
เพื่อชี้แจงเกี่ยวกับกรณีที่เกิดขึ้น
แล้วก็ยินดีเปิดรับทุกคำติชม
เพื่อพัฒนาปรับปรุงคุณภาพของผลิตภัณฑ์ต่อไปนะคะ
สำหรับกระแสในโลกโซเชียลก่อนหน้านี้
มีการร้องเรียนว่าเจอแท่งเหล็กในอาหาร
ก็มีผู้ใช้สังคมออนไลน์ออกมาวิพากษ์วิจารณ์จำนวนมาก
ส่วนใหญ่ก็รู้สึกตกใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น
บางรายบอกว่ายังดีที่เจ้าของโพสต์ไม่ได้รับบาดเจ็บนะคะ
ก็มีทั้งเรื่องราวของโดนัทเมื่อสักครู่นี้
บอกว่าผมชอบมากครับ เพราะมันมีรู

Love อยู่นะคะ
แล้วแบบนี้ผมจะกินไก่ทอดหรือกินโดนัทดีนะ
เลือกลำบากต้องให้ พี่พี่มิ้นช่วยเลือก เลือกไม่ถูก
กินอาหารคลีนแล้วกันค่ะเนาะทำเองเลย
ทำเองที่บ้าน มั่นใจ สุด ทำเองที่ บ้าน อืม
ไปจ่ายตลาดออกจากตลาดก็เจอเขียงหมูอีก

ทุกอย่างต้องมีข้อระมัดระวังเท่านั้นเองนะคะ
ก็ใช้ชีวิตอย่างปลอดภัย